เหตุการณ์ที่คนไทยพูดถึงมากที่สุดในวันนี้

พื้นที่ห้างแห่งหนึ่งนะฮะที่ตะมนต์ในเมือง

เขาจะมีร้านอาหารกึ่งผับอยู่เยอะ

แต่ละแก๊งเขาก็มีคนในแก๊ง
ไปเป็นกาดดูแลร้านอาหารกึ่งผับ

เมื่อคืนนี้เขานัดไปเคลียร์กัน
ในร้านนี่พญายอ เคลียร์ไปเคลียร์มายังไงไม่รู้ ชกต่อยกันขึ้นมาแล้วก็ยิงกันในร้าน
ในขณะที่เขารู้ข่าวกันว่าเขาจะมาเคลียร์กันในร้านเนี่ยพักพวกเขาก็รออยู่ข้างนอกร้าน
เหมือนเตรียมตัวกันเลยอะ ค่ะ โอ้โห พอได้ยินเสียงปืนจากในร้าน ข้างนอกก็ยิงเลยฮะ
ร้อยกว่านัด ร้อยกว่านัดนะฮะเมื่อคืนนี้ นี่ตายไปสามนะตอนนี้ เอาดูภาพเหตุการณ์ในร้านพญายอหน่อยที่เขายิงกันเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
อุ้ยมะบาดทางนี้ก่อน

เปิดนะคะออกได้หรอ

นี้บ่อย

ทีมข่าวของเราก็พยายามนับเสียงปืนให้

เฉพาะคลิปนี้ก็ปลาเข้าไปจะสามสิบนัดแล้วนะ

นี่คือคนในร้านก็ต้องหาที่หลบนะคุณเขียนมาสอน
คือขาใหญ่สองกลุ่มเนี่ยสองแก๊งเขานัดเคลียร์กันในร้าน
แล้วยิงกันอยู่นู่นอะ
นี่คิดว่าเก้าอี้โต๊ะพวกนี้เนี่ยถ้ากระสุนมันเข้ามานี่ เอาไม่อยู่นะ
แต่พฤติกรรมคือไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย

เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ นี่คือเราอยู่ไหนกันคะยิงกัน นู่นเห็นไหมน่ะยิงอยู่นู่นอะ
ทีเป็นร้อยนัดอย่างเงี้เหรอคะ ใช่ดูสิ คือ

ก็หาโต๊ะหาเก้าอี้มาเป็นเกราะกำ

ไอ้พวกนี้มันยิงกันอะ
อาวุธสงครามทั้งนั้นนะฮะ

กัน จะออกทางไหนดี ออกจาก

มันก็ยิงกันนะ ไม่ใช่ว่าข้าง
อกไม่มียิง เพราะที่ว่าหัวหน้าแก๊ง

เนี่ยด้านนอกเนี่ยพัก

อยู่ข้างนอก พอได้ยินเสียง

ถ่ายเอาไว้ได้ นะครับ

สงครามโลกนะครับ ตอนนี้บิ๊กซีนะครับ โอ้โห บิ๊กซีนะครับ
ยิง ยังไม่หยุดนะครับ

นัดตอนนี้ บิ๊กซีในอุบลนะฮะ
โห ยิงกันแบบโหด สงคราม

โอ้โห ยังไม่หยุดนะครับ
โอ้ย ไม่โอ้ยโอ้ย โอ้โห อะไรนะครับ โอ้ย ผมเกือบ

โอ้โห อื้อหือ ไม่ใช่

นี่คือยิงกันจริงนะผมไม่กล้าโอ้โห

ในแต่ละคลิปเอาจริงนะเป็นห่วงเจ้าของคลิป

ใช่ค่ะ สี่สิบห้าสิบนัดอะด้านใน
อีกอะนี่แถวนี้ต้องใช้รถ

คนถ่ายคลิปบอกสงครามโลกเลยใช่ไหม

แถวนี้นี่คือลานจอดรถตลาดนิกรธานีนะครับ

ที่นอกห้างเนี่ยเขาเป็นลานจอดรถ

เหมือนภาพจากมุมสูงที่ท่านดูอยู่ตรงนี้นะฮะ

นะชาวบ้าน ที่เขาเข้าไปอยู่

หรือว่าด้านนอกร้านที่เขามาซื้อของ

รัวกันไม่ยั้งแบบร้อยกว่านัด

นี่ปืนนะฉลับโดนรถยังมีเลย

เฉียวคิ้วเข้าไปด้วยนะ

มีอยู่คนนึงนี่คนนี้

นี่ผมก้มหลบทันนะ ขาดไปน้อยเดียว เยือดมา
มีมีหยดเลือดอยู่ที่คิ้วขวา
ไอ้ว่าตอนนี้นะ ก็นี่ไงอย่างที่บอกว่า

คือเขาบอกเขาเห็นจังหวะที่หันไปดูเนี่ย

นี่กระสุนเฉียวหัวคิ้วขวา

มีผู้ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

ตำรวจก็มาสพเมืองอุบลราชธานีนะครับ
พันธมตเอกศักดิ์สิทธิ์คงศักดิ์

ที่ลานจอดรถเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ

มีผู้เสียชีวิตล่าสุดคือสามนะครับ

น้อยถูกลูกหลงถูกกระสุนปืนอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะครับ พบปลอกกระสุนปืนหลายขนาด
นี่คือนี่คือผู้เสียชีวิตนะครับนี่นายตะวันธรรมใจ หรือว่าคิง
อันนี้เขาเป็นแก๊งหาดวัดใต้ เดี๋ยวจะไล่เลียงเรื่องแก๊งอะไรอีกทีนึง
อีกคนนึงเขาอยู่อีกแก๊งหนึ่งแก๊งขามใหญ่ชื่อเล่นชื่อเป็ด
คนนี้เขาเป็นกาดของร้านพญายอค่ะส่วนคิงเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาจะอยู่กลุ่มทางแก๊งที่เขาเป็นกาดของร้านเอกมัยสี่แปด
ก็อยู่พื้นที่นั่นแหละ อยู่ร้านใกล้กันนั่นแหละ
ล่าสุดมีคนหนึ่งเสียชีวิตชื่อสมเกียจนะฮะ ส่วนคิงกับเป็ดเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อคืน
กระสุนปืนที่เจอวันนี้มีเก้ามอมอนะครับมีปืนกลด้วยนะครับ
กระสุนปืนกลไม่ทราบชนิด กระสุนปืนลูกซองก็มี
นี่ปลอกกระสุนปืนตกกระจายเกลือนกลาดไปทั่วร้อยกว่านัด
มีรถกระบะรถยนต์รถจักรยานยนต์ชาวบ้าน ได้รับความเสียหายจากกระสุนอีก สี่ห้า คัน
แก๊งสองแก๊งเมื่อคืนนี้ ที่เป็นขาใหญ่ในพื้นที่แล้วก็เป็นกาดดูแลร้านอาหารกึ่งผับ
ที่ร้านตรงนี้สองร้านมีปัญหากันนัดมาเคลียร์กัน
นัดไปเคลียร์ในร้านพญายอนั่นป้าอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ปรากฏว่าคนที่เขาเคลียร์กันเนี่ยเขาไปคุยกันในห้องที่เป็นแบบเหมือนกับห้องหลังเวทีอะนะ
เขาจะมีเวทีดนตรีเนี่ยอยู่ดีคู่ที่มีปัญหากันชกกันนะ
คนที่คอยห้ามอะไรก็เอาไม่อยู่ กลุ่มที่อยู่ในร้านชักปืนขึ้นมายิงใส่กัน
ด้านนอกเนี่ยเขารู้ว่าด้านในเนี่ยนัดมาเคลียร์กันเขาก็มารอกันอยู่ข้างนอกด้วย
สองกลุ่มน่าจะเป็นร้อย ได้ยินเสียงปืนจากข้างใน ข้างนอกก็ใส่กันเลย
กลายเป็นจุดนี้เนี่ยโอ้โห สมชื่อฮะ
นักเที่ยวกลางคืนเนี่ยเขาบอกตรงนี้นี่คือ ลานนักรบ ลานนักรบนะฮะ
แล้วก็ยิงกันจริงเมื่อคืนมีเหตุการณ์มามาตลอดอะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
นี่คือพื้นที่เกิดเหตุเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็ด้วยความที่มีสถานบันเทิงยามค่ำคืนหลายร้าน แล้วดันมีลานกว้างอยู่ตรงนั้น ครับ

ใช่ค่ะมันเลยกลายเป็นลานประลองกลายเป็นลานนักรบไปได้ยังไง
เขาเอาไว้ให้จอดรถนะคะไม่ได้ให้คุณไปตีกันหรือไปยิงกัน
พี่อุ๋ยเล่าค้างเอาไว้เรื่อง ของสองแก๊งใช่ไหมคะเดี๋ยวมิ้ว ให้ข้อมูลเพิ่ม คือตำรวจเป็นคนให้ข้อมูลว่าสองแก๊งแบ่งเป็นแบบนี้ค่ะแก๊งหาดวัดใต้ก็จะเป็นกาดดูแลร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดในคิงอายุ ครับเออ ครับ ยังไงฮะ
คือผู้ตายนะคะนายพิวัฒน์นามสิริหรือโชคอายุยี่สิบสี่คนนี้เข้ามอบตัว

นายนรวิทย์รอดภัยหรือแจ้อายุ
นายสมชายศรีหินอายุ
และนายสมเกียจที่เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ก็อยู่ที่แก๊งหาดวัดใต้
ส่วนอีกฝ่ายนึงอีกแก๊งหนึ่งนะคะ
แก๊งขามใหญ่ก็จะดูแลร้านพญายอ
มีในเป็ดนะคะก็คือผู้เสียชีวิต
นายกิตประพัฒน์เสนาวัฒน์
อายุยี่สิบเก้าคนนี้ถูกจับได้
นายต้นตระกูลโคตรมงคลหรือตายอายุ
นายอพลรัฐพันกว้างอายุ๓๒
นายอภิษฎหมิ่นแก้วอายุ
ในเหมาไม่ทราบนามสกุลและนายมานิดไม่ทราบนามสกุล
เนี่ยค่ะเขาแบ่งเป็นสองแก๊งแบบนี้
แล้วก็แบ่งกันดูแลร้านที่เป็นสถานบันเทิงยามค่ำคืนนะคะ

ถ้าฟังจากที่คุณเขียนมาสอนไล่มาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องอายุ
คงจะเรียกว่าแก๊งวัยรุ่นไม่ได้แล้วมั้
ใช่ค่ะเพราะว่าห้าสิบสี่ก็มีสี่สิบสองก็มีอายุไม่ใช่น้อยกันแล้วนะคะ
ใช่ไหม ชาวบ้านเขาถึงเรียกว่าแก๊งนักเลงแก๊งขาใหญ่ แถวนี้เป็นเป็นจุดรวมพล ค่ะ อืม
ค่ะ เป็นลานประลองเป็นลานนักรบ มีเรื่องมีราวกันตลอด
โอ้โหเนี่ย คือไม่เกรงใจกฎหมายบ้านเมืองไม่เกรงใจชาวบ้านเลยนะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ย
ทำให้แฮชแท็กกราดยิงอุบล ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์นะครับ
แล้วก็ ติดเทรนด์หลายอย่างในโลกออนไลน์
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นไปคอมเมนต์กันเยอะแยะไปหมด
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือปัญหาส่วนตัวใช่ไหม
ที่สองแก๊งสองกลุ่มเขามีปัญหากัน
คุณนัดมาเคลียร์กันแต่สุดท้ายเนี่ยเคลียร์กันไม่ได้

ชาวบ้านบอกทำไมไม่ไปยิงปิดห้องยิงกันเองอะ

เกิดมีผู้บริสุทธิ์มีชาวบ้านเขาโดนกระสุน
เขาตายเขาเจ็บกันขึ้นมาคุณทำยังไง
นี่ดีนะเนี่ยตายกันในแก๊งนะ

แต่ท่านผู้ชมครับ มีการติดแฮชแท็กกราดยิงอุบลเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย
เพราะว่ามีเพื่อนของผู้ที่เสียชีวิต
หมดกรรมหมดเวระ ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์เด้อ
อ้ายสูญเสียน้องเร็วโพด

แต่ทีนี้คนที่เขาเห็นเนี่ยเขาบอกเอ้า
คือเอาปืนไปกราดยิงกันแบบนั้นเนี่ยในที่สาธารณะ
แล้วมันใช่เหรอเกี่ยวกับพฤติกรรมแล้วแบบ
ขอให้ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์
ก็เข้าใจแหละว่าในมุมเพื่อนในมุมครอบครัวก็ต้องเสียใจแหละ
คนรู้จักแล้วเสียชีวิตแต่พฤติกรรมของการก่อเหตุ
ไม่ใช่แค่ผู้ตายนะทุกคนทั้งสองกลุ่มเนี่ย
มันใช่เหรอกับการที่จะแสดงความอาลัยอะไรประมาณอย่างนี้
หรือท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองพูดคุยกันมานะฮะ

ท่านผู้ชมครับมี ชาวเน็ตเขาไปขุดนะไปเจอภาพของแก๊งก่อเหตุนะ
ภาพที่เจอเนี่ยอย่างเช่นภาพนี้นี่เป็นยังไง
นี่คือผู้ตาย ค่ะ คือปืนมันหากันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ?
แล้วมันถือครองกัน เห็นไหม หลายภาพนะครับทุกผู้ชมครับ
ของกลุ่มที่ก่อเหตุนะฮะ
พอเขามีคนไปวิพากษ์วิจารณ์นะเกี่ยวกับพฤติกรรม

ทางญาติของของกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็เข้าไปตอบโต้

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุที่เกิดจากความผิดพลาด
คนที่ก่อเหตุกันเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจกัน
ทีนี้เนี่ยทัวร์ลงหนักกว่าเดิมอีก
โอ้โหบอกว่าไม่ได้ตั้งใจมันเกิดคำถามตามมา
แล้วถ้าตั้งใจคุณจะขนาดไหนนี่ไม่ได้ตั้งใจร้อยกว่านัดเข้าไปแล้วอะ
คุณจะมาแก้ตัวอะไรให้ พฤติกรรมมันเห็นเห็นอยู่ใช่ไหม ค่ะ
มีเฟซบุ๊กของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เธอคือแฟนสาวของคิงหาดวัดใต้ที่เสียชีวิตจากการยิงกันเมื่อคืนนี้
นี่เธอโพสต์เอาไว้เป็นการอะไรแฟนนุ่ม
แต่อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้ นะเพราะว่าเขาเป็นแฟนกัน ค่ะ
เรื่องส่วนตัวของเขา มีลูกด้วย
ก็โพสต์บอกวันที่ฟ้าใจร้าย
วันนี้เป็นวันที่ฝนตกที่รู้สึกหดหู่ที่สุดแย่ที่สุดหนาวที่สุด
ใครจะกอดเขาในทุกวันไม่เคยห่างกันเลยสักวัน
วันนี้ทรมานที่สุดบีบหัวใจที่สุดเธอทิ้งกันไปแบบไม่ได้ล่ำลา
แล้วก็มีอีกข้อความนึงนะครับบอกว่าหดหูใจเหลือเกิน ทิ้งลูกไปแบบไม่ร่ำลา
แต่บางคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าความจริงก็ไม่ต้องโทษฟ้าโทษดินก็ได้
ต้องดูพฤติกรรมของคนของเราด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากจากเสียงสะท้อนของผู้คนนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ลานจอดรถด้านหน้าร้านพญายอค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองไปดูว่าปลอกกระสุนที่มันหลงเหลืออยู่ในจุดเกิดเหตุ
มันจะสะท้อนให้เห็นว่าผู้ที่ก่อเหตุใช้ปืนอะไรกันบ้าง
คุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่เป็นปืนพกสั้นนะคะมันก็มีปลอกกระสุนปืนพกสั้นตกอยู่นั่นแหละ
มันมีปลอกกระสุนอยู่เยอะนะคะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
ทีมข่าวของเราไปดูนะคะกองเลือดยังมี กองเลือดยังมี ครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมากั้นพื้นที่คือเมื่อคืนฝนตกอะค่ะ
พื้นมันก็จะเปียกมันก็จะทำลายหลักฐานไปบ้าง ก็ได้หลักฐานเบื้องต้นไป ครับ
คุณผู้ชมคะ ปลอกกระสุนเยอะมาก
ปืนลูกซองยาวปืนพกสั้นเก้ามมคือมีปลอกกระสุนของปืนหลายขนาดมาก
ที่เก็บได้เมื่อคืนอีกวันนี้อีกเป็นร้อยกว่านัดจริง
คือตอนเป็นข่าวแรกเนี่ยบอกว่าเจ็ดสิบกว่านัดใช่ไหมคะแต่มันไม่ใช่
มันร้อยกว่านัดจริงเช่นมันไปฝังอยู่ในถังน้ำมันที่ดัดแปลงทำเป็นโต๊ะอยู่นอกร้าน
มันไปฝังอยู่ในแบรีเออร์ระแนงรั้วเหล็กรถที่เขาจอดอยู่ รถเขาโดนลูกหลง
กระสุนทะลุกระจกกระสุนเข้าตัวรถคุณผู้ชมร่องรอยเยอะมากค่ะ ครับ
ภาพมุมสูงจะเห็นพื้นที่ที่เกิดเหตุ คุณผู้ชมลองดูนะคะ
ปลอกกระสุนเพิ่มหาร่องรอยหลักฐานเพิ่ม
ภาพมุมสูงจะเป็นแบบนี้นะคะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องกั้นพื้นที่
พื้นก็จะเปียกเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก
ขนาดฝนตกนะคราบเลือดก็ยังมีนะคะปลอกกระสุนยังเยอะนะคะ
ขนาดเก็บไปแล้วเมื่อคืนยังเก็บไม่หมดนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วย
หน้าร้านเยื้องกับจุดที่เกิดเหตุห่างกันสักประมาณห้าสิบเมตร
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพตอนช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบหกนาที
ภาพนี้ค่ะก่อนกราดยิงจะเห็นวัยรุ่นหลายสิบคน
ไม่รู้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะอ่าเดินกันผ่านร้านนี่นี่
คุณผู้ชมช่วยนับหน่อยค่ะเดินเข้าไปในร้านที่เกิดเหตุนะคะ
อันนี้คือก่อนจะยิงกันนะคะ
ซึ่งคงไม่ได้มานั่งดื่มกินแน่มากันขนาดนี้
ใช่ค่ะแล้วดูท่าทีการเดินเข้าไปนะคะ
อีกมุมหนึ่งร้านปลาเผาตอนเดินผ่านมุมนี้จะชัด
แต่ก็พยายามจะสังเกตว่ามีใครถือปืนพกปืนอะไรมากันบ้างไหม

ถ้าถือเห็นเห็นเนี่ยไม่มี ใช่ไหม นี่ โอ้โหแต่มากันขนาดเนี้ยพี่อุ๋ย
แต่ถึงเวลา เรียงแถวกันมาแบบนี้ค่ะ
เอาปืนจากไหนมายิงกันถึงเวลาซ่อนมาตรงไหน
เหน็บมาหรือยังไงหรือในกระเป๋าใช่ไหม นี่โอ้โห
อีกมุมหนึ่งห้าทุ่มสี่สิบแปดนาทีในร้านข้าวต้มติดกับร้านพญายอ
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูไปนะคะ
ภาพนี้จะเห็นคนในร้านเขาจะสักพักหรือจะแตกตื่นกัน
ซึ่งแสดงว่ายังมีคนเขานั่งกินข้าวเขา
นี่ไง ก็คนอื่นเขาก็นั่งนี่เริ่มแตกตื่นแล้วค่ะ ใช่ไหม
วิ่งเข้ามาในร้านข้าวต้มแล้วคนที่นั่งกินข้าวอยู่ทำไงอะคะ
ทำไงอะคะทำตัวไม่ถูกมีผู้หญิงด้วยมีอะไรด้วย

ชาวบ้านเขาถึงด่ากันทั่วประเทศไงว่า คุณทำอะไรใช่ไง
ของคุณเนี่ยคนอื่นเดือดร้อน
ทะเลาะกันอยู่สองกลุ่มเนี่ยแล้วเคลียร์กันไม่ได้แล้วมาไล่ยิงกันอย่างเงี้ย
นี่นี่เขาต้องวิ่งหลบกันนี่เนี่ยคนเขานั่งกินข้าวต้มกันอะ
สักพักนะคะมีรถกระบะสีขาวโหลดเตี้ยนี่คือรถของในเป็ด
มาจอดหน้าร้าน เหมือนกับรับในเป็ดไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เป็ดนี่เป็ดแก๊งบ้านขามนี่เป็ด
นี่ค่ะเหมือนมารับคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
จะเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงขายาวสีดำกระเพลกกระเพลกเหมือนโดนยิงอะค่ะ ครับ
วิ่งหนีมาภาพมันอาจจะไกลหน่อยนะคะหน้าร้านนะคะ
นี่นี่มาแล้วค่ะคือโดนแล้ว
แต่คนนี้ไม่ใช่เป็ด แต่โดนยิงมา ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ก็จะมีคนเจ็บแล้วมีคนเสียชีวิตไงคะคนเจ็บหลายรายนะคะ
หลายคนก็เป็นเนี่ยทั้งสองแก๊งนี่แหละ ครับ

ก็จะมีรถกระบะสีขาวมุมขวาของกล้องอะนะคะ ครับ
ขับมาจอดเพื่อมารับคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
เนี่ยหลังจากเกิดเหตุหลังจากยิงกัน

คุณผู้ชมคะมันคือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของสองกลุ่มแล้วมันขนาดเนี้ย เนี่ยรถกระบะขาวมา
เอามารับเพื่อนที่ถูกยิง ค่ะ ทีมข่าวของเราคุยกับพ่อค้าที่ร้านเขาอยู่ใกล้ๆเลย
ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรและอยู่ในเหตุการณ์นะ ขอเรียกด้วยนามสมมุติว่าในเอนะคะ
เขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเดินขบวนเรียงแถวกันเข้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ เดินมาทางร้าน
แต่เขาก็พยายามสังเกตว่าตอนที่เดินกันมาเป็นกลุ่มเรียงแถวกันมาก็ไม่ได้เห็นมีใครถืออาวุธแบบโจ่งแจ้ง อืม
ไม่ได้มีใครถือปืนถืออะไรให้มันเห็นชัด ๆแต่ พอเดิน ผ่านร้านเข้าไปสักครึ่งชั่วโมงเสียงปืนมันดัง ไม่เห็นครับมีแต่สะพายกระเป๋า
เขาก็หมอบกันหลบกันหนีตายกัน ความรู้สึก ณตอน นั้นน่ะนะในจุด เกิดเหตุ ตอนนั้นเขา บอกว่า เขาก็เดิน เข้าไป ที่ผับแต่ ไม่รู้ว่ายิงกันตอนไหน
ตอนนั้นคือมันรู้สึกแบบเป็นร้อยสองร้อยนัดเลยหรือเปล่า ครับ
แล้วกลุ่มที่ยิงกันพอยิงกันเสร็จถล่มกันเสร็จก็วิ่ง หนีกระเจิดกระเจิง กันไปคนละทิศคนละทางก็ไปทางห้างที่อยู่ใกล้ๆ ประมาณสามสิบนาที ได้
อืม พ่อค้าท่านนี้บอกว่า มันหดหูใจมากอะค่ะ
อะไรกันนะคะมาก่อเหตุกันแบบเนี้ย ในอีกมุมหนึ่งที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
มันหดหูใจจริงทำไมมันต้องมาก่อเหตุกันแบบอุกอาจแบบนี้ฟังเสียงพ่อค้าที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ก็พากันหมอบครับ หลบกระสุนครับ ครับ จากเสียงที่เราได้ยินเนี่ยคาดว่ามัน
มันจำนวนกี่นัดอะไรยังไงอะพี่มันยิงกันอยู่นานไหม
กันประมาณยี่สิบนาที กระสุนประมาณสองร้อยนัดได้ครับ อันนี้จากเสียงมันนิ่ง
หดหูมากครับ ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ กลัวว่าจะถูกลูกกระสุนลูกหลงเข้ามาถึงตัวเรา
ใช่ครับ ท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะ ว่าจับได้บ้างหรือยัง จับได้นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวรอนะครับท่านผู้ชมครับดูตรงนี้ก่อนเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มนะครับเมื่อคืนนี้ในที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวให้ดูอีกสักครั้งนึงนี่ฮะยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุ
นี่เห็นไหม จะเห็นกลุ่มพวกนี้เนี่ย หลังจากที่เดินไปร้านพญายอเนี่ย แล้วมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วรัวยังกับหนังสงครามเนี่ยทั้งเบาทั้งดังคงเป็นปืนต่างชนิดกันเนี่ยทีนี้ก็วิ่งแตกตื่นกัน
จนกลุ่มแก๊งเหล่านี้นะครับเดินไปที่ร้านเกิดเหตุแล้วจะมีกระเสือกกระสนวิ่งหนีตายคนละทิศคนละทาง

ก่อนที่เสียงมันจะเงียบลงแล้วมีเสียงคนตะโกนโหวกเวกโวยวาย อื้ออึงไปหมด มีเสียงคนร้องไห้ด้วยนะ

เป็นเราถ้าเราอยู่แถวนี้เราจะทำยังไง ก็ต้องหาที่หลบให้ดีที่สุดใช่ไหม อืม
เหมือนพี่คนนั้นเฉียวเฉียวหัวไปเลยอะขนาด แอบอยู่ท้ายรถกระบะ ค่ะ
นี่คือคันที่มารับ ในเป็ดบ้านขามนะฮะ
ที่เป็นหัวหน้ากาดของร้านพญายมพญายอที่เขานัดไปเคลียร์กัน
พี่อุ๋ยจะเปลี่ยนชื่อร้านให้เขาเหรอคะ ร้านพญายมเลยเหรอคะ เออเปลี่ยนก็ได้ไหม
เจ้าของร้านก็อาจจะไม่รู้เรื่อง เป็นเรื่องของกาดในร้าน แต่หลายคนจะเรียกอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่าตกลงอันนี้คือ ค่ะ
คือรถที่มารับคิง อันนี้รับคิงนะไม่ได้รับเป็ด
คิงนี่หาดวัดใต้ เอาเป็นว่ามีกระบะเข้ามารับกันแล้วกัน นะ
ท่านผู้ชมครับนี่คันนี้นะฮะถอยหลังแล้วลากคนขึ้นรถไป
เอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแต่เสียงปืนยังดังอยู่นะครับ
ทุ่มครึ่งได้อะที่เริ่มยิงกันอะ นี่ลากเห็นไหม
ลากค่ะ น่าจะเป็นคิงหรือเปล่าเพราะว่าเป็ดเหมือนกับเขาก็จะเป็นอีกมุมตรงร้าน
ใช่ค่ะ มีรถไปรับหน้าร้านข้าวต้มค่ะ ร้านข้าวต้มใช่ไหมโอ้แต่ลาก ลากไปกับพื้นเลย อะคิง
คนนี้คือคิงนะคิงหาดวัดใต้ โอ้โหดูสิ นี่มัน สะใจพวกคุณไหมเนี่ย
ยิงกันเนี่ยถล่มกันเนี่ยเป็นยังไงบางคนนี่เดินกระเพกกระเพก
ต้องลากเนี่ยเห็นไหม เอาลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะช่วงที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
ตอนที่ลักล่ากันเนี่ยวิ่งหนีกันเนี่ยเสียงปืนยังดังไม่หยุดเลย
นี่ขนาดลากเพื่อนที่ถูกยิงไปนี่เสียงปืนยังไม่หยุดนะฮะ
ยิงกันตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งไปสิ้นสุดเสียงปืนนัดสุดท้าย
ประมาณเที่ยงคืนสี่นาทีได้นะครับท่านผู้ชมครับ

โอ้โหดูสินี่บางคนต้องอุ้มกันไปอย่างนี้นะ

นี่ พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ต้องมา เคลียร์พื้นที่กันอีก
แล้วเจ็ดสิบสามสิบแล้วอะ
ตำรวจมากู้ภัยมาหลังได้รับแจ้งเหตุ

บางส่วนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
บางส่วนก็นอนเจ็บนอนตายอยู่ในพื้นที่ก็มี
คือมันก็มีภาพจากหลายมุมครับมีหลายคลิปนะคะอ่า
เดี๋ยวมีคนที่เขาไลฟ์
ตอนที่หลังเกิดเหตุแล้วเขาไปแอบหลังรถกระบะช่วงถูกยิงอะแล้วพอยิงกัน
เสร็จเสียงปืนสงบ ลองดูนะฮะที่เขาเดินไปแล้วเขาไปเจออะไร นี่ค่ะ

นี่คือออกมาได้แล้วนะ ออกมาจากที่กำบังได้แล้ว
เสียงปืนสงบแล้วมาเจอ คนถูกยิงนอนอยู่เนี่ย คาลานจอดรถเนี่ย จมกองเลือดอยู่เนี่ย
ภาพมันมืดอยู่แล้วนะฮะแต่เราก็ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อย ใช่ค่ะ
เผื่อใครที่คิดจะเดินทางเส้นทางสายนี้นะ
จะได้เห็นว่าเออแม่สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ

นี่ค่ะดูต่อดูความคืบหน้ากันต่อ

ก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมากหลายมุม

เราไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
คนนี้ที่เราไปคุยด้วยเขาว่ากันว่า
เป็นคนที่กลุ่มที่เขามีเรื่องกันนับถือมาก
อุ้ยเป็นเจ้าของเพจครอบครัวเฮียชาญ

เรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนยิง
เอาจริงนะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ครับ
เป็นเรื่องเปิดร้านแล้วมีคนไปพูดกันปากต่อปาก
มันมีประเด็นว่าใช่เรื่องกู้เงินกันอะไรไหม

ผมเป็นคนไปช่วยไกลเกลี่ย

มีปัญหากับคนชื่อโชค
ซึ่งเป็นรุ่นน้องของในอุ้ยคนนี้

โชคนี่จะอยู่อีกแก๊งหนึ่งหาดวัดใต้

อุ้ยบอกผมเป็นคนกลางไปเคลียร์ให้

เป็ดก็เลยขอเคลียร์กับโชคเองได้ไหม
ในอุ้ยเลยไปเป็นคนกลางให้อีก
พี่อุ๋ยบอกว่าเขาไปคุยกันในร้านพญายอค่ะ

มีกันอยู่ประมาณแปดถึงเก้าคน
สุดท้ายเป็ดกับโชคที่จะเคลียร์กัน

ที่คนไปเคลียร์คนไปช่วยไกลเกลี่ยก็ชุนละมุนไปด้วย ครับ

ไอ้ที่ได้ยินเสียงปืนยิงกันเนี่ย

อุ้ยเป็นคนกลางเป็นคนไปเคลียร์รู้ไหมล่ะว่าฝ่ายไหนยิงก่อน

ไม่รู้ใครยิงก่อนไม่รู้จริง

เป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ของสองแก๊งเนี้ย

เพราะมีคนเห็นภาพว่าอุ้ย

โพสต์ภาพในโลกโซเชียล ครับ

เขาเป็นคนไปเคลียร์ก็มันมีภาพอุ้ยแบบนี้

อุ้ยโพสต์ภาพเล่นกับปืนอยู่แบบนี้

โอ้นี่อีกนี่เห็นไหม อ่างั้นฟังเสียงอุ้ยดูนะ

มองหน้าเอ้ยมองข้ามกัน
มองข้ามกันนู่นนี่นั่นเรื่องร้านนี่แหละ

อะไรมึงทำอะไรมึงไม่บอก

คือพี่รู้จักทั้งสองฝั่งอยู่ ผมรู้จักผมเอาเขามาดัง

ผมขอแล้วไม่มีใครฟังผมไหมถ้าฟังผมเรื่องไม่เกิด

อุ้ยยืนยันว่าอุ้ยไม่ได้ยิง
อุ้ยยืนยันว่าอุ้ยเป็นคนที่เหมือนกับสองแก๊งนี้
นับถือแล้วไปช่วยเคลียร์ไปช่วยเป็นคนกลางจริง
ไอ้ภาพอุ้ยถือปืนเช็ดปืนอยู่กับปืน
แล้วโพสต์ในโซเชียลอุ้ยบอกว่า
ปืนอุ้ยมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย

ไม่แน่ใจว่ามันคือปืนอะไรนะคะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องปืน
แต่อุ้ยบอกว่าเนี่ยปืนอุ้ยมีทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

นี่ค่ะแล้วยืนยันว่าเขาไม่ได้ยิง

เขาไม่ได้ยิงใครไปพูดไม่ดี
กับเขาไปบอกว่าเขายิง

เขาบอกเขาจะเอาเรื่องนะเขาจะฟ้องกลับเลยนะ

และไม่ใช่คนยิงนัดแรกคือพอมีนัดแรก

ใช่แล้วมันคำถามมันต้องถามจริง

ใช่ป่ะพอได้ยินเสียงปึ้งขึ้นมาเนี่ย

ไกลเกลี่ยเมื่อคืนชื่อโจ้
นะฮะนี่อายุสามสิบเก้าปี

บอกว่าเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งก่อนเกิดเหตุ
หลังเกิดเหตุบอกกับทีมข่าว

เพื่อไปช่วยเจรจากลายเกลี่ย

เขาขัดแย้งกันเรื่องส่วนตัว
นะแล้วดูเหมือนมันจะลุกลาม

ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายโทรมา
ปรึกษาเขาโทรมาเล่า
ถึงปัญหาที่มีของแต่ละคน

ตัวของโจ้บอกว่าเขาก็มองว่า
ปัญหามันน่าจะคุยกันได้เพราะความ

ไม่ได้ เพราะ

ไม่ยอมนะฮะอ่านี่ฮะ

แต่เพื่อนไม่ยอมมันก็เลย
เคลียร์กันไม่ได้ แล้ว
ในการพูดคุยเจรจากันเมื่อคืนเนี่ย

โจ้ยืนยันกับเราว่าเสียงปืนที่ดังเนี่ย

ไม่ใช่ว่าดังจากในร้านแล้วนอกร้านยิง

ทีนี้ต่างคนก็ต่างหนีตาย

กลุ่มไหนเริ่มก่อนไม่รู้

ข้างในก็ยิงกันแล้วก็ต้องหนีตายกันแล้ว

เคลียร์ให้ดีที่สุดแต่สุดท้าย

ที่ต้องวิ่งหลบหนีกระสุนปืนเหมือนกัน

ไม่ได้ร่วมก่อเหตุอะไรในครั้งนี้เลย
ประมาณนั้นแต่ก็คือมันเหมือนมีอ่าคือต่างคนต่างมีพวกเยอะเนอะถ้าพูดถึงอะก็คือเขาขอขอให้จบกันถ้ามันคุยกันไม่กี่คนนะน่าจะจบเราคุยกันในห้อง
เรามารู้อีกทีก็ตอนชุลมุน
แล้วผมก็หลบเหมือนกันเนอะ

เพราะผมไม่ไม่มีอะไรไป
ถามว่าทุกคนทุกคนที่บอกว่า
พวกผมมีปืนมีอะไรไปน่ะ
พวกผมไม่มีอะไรเลยมีแค่มือเปล่าแล้วก็หัวใจที่จะให้
คุณผู้ชมคะพอเกิดเรื่องราวนี้นะคะต้องขอบคุณชาวเน็ตหรือว่านักสืบโซเชียล
ก็พยายามจะหาข้อมูลมาให้เยอะแยะมากเลยเดี๋ยว
ชมช่วยกันดูนะคะ ชาวเน็ตสายสืบโซเชียลใน Facebook ใน Twitter ขุดคุยประวัติของทั้งสองแก๊งนี้ค่ะ ทั้งสองแก๊งรับจ้างเป็นการ์ดคุมร้านอาหารกึ่งผับสองร้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ชาวเน็ต ครับ
นักสืบโซเชียลเขาบอกว่าอุ้ยไอ้สองแก๊งเนี้ย เขาทะเลาะกัน

เหม็นกันมาตลอดเหม็นหน้ากันมาตลอด

แต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ

คือชาวเน็ตเขาให้ดูภาพนะคะ
ภาพผู้ชายสามคน

เพราะว่าชาวเน็ตเขาให้ข้อมูลหมดเลยนะคะ
ว่าสามคน สักลายเต็มตัวถอดเสื้อถือปืนยาวคนละกระบอก ฝั่งขวาบน
ไม่กลัวกฎหมายเลยโพสต์ในโซเชียลโพสต์เองด้วย
เหมือนอวดเลยอวดถือปืนโชว์ถ่ายรูปโชว์กันแบบนี้
ในโลกโซเชียลให้ข้อมูลค่ะคนตรงกลางก็คือคิงนะคะ
นายตะวันทำใจก็คิงหาดวัดใต้เป็นกาดของร้านเอกมัยสี่
อันนี้พี่อุ๋ยก็เล่าไปแล้วล่ะเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
คำถามคือแล้วปืนที่ถือปืนอะไร
ปืนที่คิงกับเพื่อนถือเพื่อนที่อยู่ฝั่งขวาค่ะ
เป็นปืนลูกซองยาวภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันว่า
ปืนลูกกรดขนาดจุดสองสองเป็นระบบแบบกึ่งอัตโนมัติ
ยิงได้ทีละหนึ่งนัด ถามว่าครอบครองได้ไหม
ประชาชนคนทั่วไปครอบครองได้ไหม ได้ไหม
ข้อมูลก็คือได้นะคะ ครอบครองได้ครอบครองได้
ขออนุญาตครอบครองได้ แต่เอามาโพสต์ถ่ายรูปอวดโอ้อย่างนี้ได้ไหม

นี่คือคิงกับคนขวานะส่วนคนซ้ายค่ะ
คนซ้ายในรูปนี้ค่ะที่ยืนถือปืนถามว่าปืนอะไร

ใช้กระสุนขนาดเก้ามอมอ

อันนี้ประชาชนทั่วไปก็สามารถขอใบอนุญาตครอบครองได้เหมือนกันนะคะ ครับ

นักสืบโซเชียลไปขุดคุยมาเหมือนกัน

ทำไมเขาถ่ายรูปอวดกับปืนกันเยอะนะคะแก๊งนี้ค่ะ

ปสี่ค่ะใบอนุญาตใบครอบครองค่ะ
เพื่อยืนยันว่าปืนของเขาถูกต้องตามกฎหมาย

ว่าการขออนุญาตครอบครองปืนมันควรจะยากขึ้นกว่านี้หน่อยไหม
หรือมีอะไรที่แบบ ไม่ปล่อยให้ครอบครองปืนกันง่ายแบบนี้หรือเปล่า

รายงานข่าวบอกว่าจากแนวทางสืบสวน
ตำรวจเชื่อว่าปลอกกระสุนที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ

เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
เพราะเป็นปืนที่ใช้ในราชการ
เป็นปืนที่เจ้าหน้าที่ใช้ตำรวจใช้เท่านั้น
แต่เชื่อว่าน่าจะเอาปืนลูกกรดขนาดจุดสองสอง

ตำรวจสงสัยว่าเอาปืนไปดัดแปลง
เปลี่ยนลำกล้องชุดลั่นไกล
ทั้งส่วนบนทั้งส่วนล่างแล้วไปใส่กระสุนปืนสงคราม

แต่การดัดแปลงแบบนี้อนุภาพมันไม่ได้ต่างกับปืนสงครามนะคะ

คือในต่างประเทศเขาก็มีการดัดแปลงปืนกันเหมือนกันนะคะ

แต่ประเด็นคือสมมุติคุณบอกว่าคุณครอบครองปืน
ที่มันถูกต้องตามกฎหมายมีใบปสี่ใช่ไหมคะ

นี่ค่ะมันต้องขยายผลต่อเรื่องปืนด้วย
แต่ครอบครองปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่ได้หมายความว่า

มันจะมีใบอนุญาตครอบครองกับใบอนุญาตในการพาค่ะ

จริงต้องเป็นแต่เจ้าหน้าที่เท่านั้นไม่ได้ให้ใบอนุญาตพกพากันง่ายนะคะ

ไอ้ปืนสงครามอย่างอื่นเนี่ยปืนชนิดอื่น
พวกนี้มันก็อาจจะแอบออกไปใช้ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ครอบครัวของคิงหาดวัดใต้
ไปรับศพของคิงที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
เราได้คุยกับแม่ของคิงนะ
แม่เนี่ยอายุสี่สิบห้านะครับ บอกว่า ลูกชายเนี่ยปกติแม่จะอยู่บ้านด้วยทุกวัน
แล้วอาทิตย์นี้เนี่ยลูกก็ป่วยด้วยนอนอยู่ที่บ้านตลอด
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่ม
มีเพื่อนสามสี่คนมาชวน บอกว่าจะพาไปกินข้าวข้างนอก
แล้วคิงก็ออกไปเลย สุดท้ายเนี่ย ลูกถูกยิง เสียชีวิต
แม่บอกว่าปกติลูกชายไม่ได้มีเพื่อนเยอะไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ไม่เคยมีปัญหากับใครมากนักเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสครั้งนึงแต่นานมากแล้ว
แล้วไม่ใช่กลุ่มที่มีปัญหาเมื่อคืนด้วยนี่นี่คุณแม่ของในคิงนะฮะ
แม่ยืนยันว่าลูกเป็นคนนิสัยดีไม่ค่อยพูดช่วยแม่ทำงานหาเงิน
ไม่เคยนอกลู่นอกทาง กลุ่มที่เกิดเรื่องเนี่ย ลูกก็ไม่เคยรู้จักนะ
ลูกไม่เคยมีปืนไม่เคยมีอาวุธด้วยแม่บอกจะมีก็มีมีดอันเล็กเท่านั้นเอง
เอาไว้โชว์ ส่วนปืนก็เป็นปืนเด็กเล่น ลูกชายคนนี้เนี่ยอายุยี่สิบ
แต่ก็เป็นเสาหลักของบ้านแม่บอกแม่เสียใจมากไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี
ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนที่ก่อเหตุที่ยิงลูกชายตายเนี่ยมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
จากนั้นช่วงเย็นนะครับทุกผู้ชมครับ

แฟนของคิงนะครับนิมนต์พระไปเชิญดวงวิญญาณคิงที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็คือ พื้นที่ตลาดอุบลสแควร์ที่เป็นจุดศูนย์รวมห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านอาหารกึ่งผับที่เกิดเรื่องเมื่อคืนนี้

ก็นำเสื้อผ้านำทูบเทียนดอกไม้
ข้าวเหนียวด้วยนะครับมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ให้พระเนี่ยสวดใช้สายสิญจน์พันที่เสื้อผ้าของคิง แล้วก็นำขึ้นรถ เพื่อ นำทางไปที่วัดที่ตั้งศพนะครับก็คือวัดเลียบ
แฟนสาวของคิง ยังเสียใจยังทำใจไม่ได้ เธอบอกสั้นๆนะครับบอกว่าไม่รู้เรื่องราวอะไรของสามีเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ปมปัญหาของสามีด้วย
จะอะไรกับกลุ่มในโชคหรือว่าในเป็ดอะไรเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้เรื่องจริง ๆ นี่คือภรรยาของคิงนะฮะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดขามเทิงนะครับ อยู่ที่ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
นี่คือวัดที่ตั้งศพของ เป็ด เป็ดขามใหญ่อ่าเป็ดบ้านขาม นะหรือว่าเป็ดขามใหญ่นะฮะ นี่นะฮะกลุ่มขามใหญ่นะครับ
ก็มีญาติญาตินะมีแฟนของเขาที่อยู่ที่วัดนะครับ ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเหมือนกัน
แม่ของเป็ดเนี่ยอายุหกสิบสี่ปีนะครับ วันนี้ที่คุยกับเรานี่แม่ก็ร้องไห้ตลอดนะฮะ ที่คุณบอมอภิวัตไปคุยด้วย
แม่ของเป็ดบอกว่าเพื่อนของลูกชายโทรมาบอกเกือบเที่ยงคืนแล้วตอนนั้นบอกให้แม่ไปที่โรงพยาบาลหน่อยบอกว่าเป็ดถูกยิง แม่ก็รีบออกไปเลยไปกับหลานแล้วก็ลูกสะใภ้
พอไปถึงตำรวจเนี่ยให้รออยู่ข้างนอกก่อนยังไม่ให้เข้าไปดู แม่บอกแม่ยังไม่ทันได้เห็นหน้าอะไรเลย มารู้อีกทีก็คือลูกตายแล้ว
หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปหาลูกซึ่งตอนนั้นลูกชายไปอยู่ในห้องเก็บศพแล้ว เห็นบาดแผลลูกชายที่ถูกยิงนี่หลายจุดมากกระสุนเข้าหน้าอกสามนัดเข้าข้อมืออีกสองนัด ช่วงลำตัวของลูกชายเนี่ยเลือดยังไหลไม่หยุด มีที่ท้ายทอยด้วย
แม่ของเป็ดบอกว่าลูกชายทำงานเป็นหัวหน้ากาดอยู่ที่ร้านพญายอ ไปทำได้สามเดือน ลูกไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
มีก็คือเมื่อคืนวันวันก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันนะคืนสองสิงหาคมแม่ของเป็ดบอกว่าลูกชายเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกมีเด็กวัยรุ่นสองคน เข้ามาหาเรื่องลูกค้าในร้านที่ลูกเนี่ยทำงานดูแลอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก แต่เพื่อนกาดของลูกชายบอกว่า ฝั่งนั้นน่ะผิด ที่มาทำร้ายร่างกายก่อน แม่ก็พยายามเตือนลูก
ชายว่าเออมีอะไรก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆพูดคุยกัน นะวันนี้แม่บอกไม่รู้จะทำยังไงลูกชายคือเสาหลักของครอบครัวในการหาเลี้ยงครอบครัวดูแลแม่ วันนี้ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้บอกกับลูกชายว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ยให้เกิดมาเป็นลูกแม่อีก เพราะแม่ยืนยันว่าลูกชายของแม่เป็นคนดี เมื่อวานก่อนที่ลูกชายจะไปทำงาน เป็ดนี่เข้ามาบอกกับแม่แม่บอกเป็ดมาบอก
ว่าผมไปทำงานนะแม่ ทั้งทั้งที่ปกติไม่เคยมาบอกเลยก่อนไปทำงาน เลยไม่รู้ว่าที่ลูกชายมาบอกเมื่อวานเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า

ปีนะครับบอกว่าเธอเนี่ยคบ
หาอยู่กินกับเป็ดมาเจ็ดเดือน อยู่ด้วยกันตลอด
ไม่เคยจากกันเลยนี่ตอนนี้เธอท้องอยู่สามเดือนนะฮะ
ลูกในท้องสามเดือน ที่ผ่านมายืนยันว่า
สามีไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ และก็ไม่เคยเล่า
ปัญหาความขัดแย้งกับใครให้ฟังเหมือนกัน
ยืนยันว่าสามีคือคนดีเป็นเสาหลักของครอบครัว
ดูแลเธอดูแลครอบครัวอย่างดี
เป็ดเนี่ยบอกกับเธอว่าอยากมีลูกนะ
ยังคุยกันอยู่ว่าเดือนหน้าจะครบสี่เดือนเนี่ย
จะพาไปอันตราซาวว่าลูกเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิง
เธอบอกเธอเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ยังไม่รู้จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตเลย
ถ้าจะทำได้ก็คือต้องหาทางสู้ต่อไปเพื่อลูกก็เท่านั้น
ก็อยากบอกกับสามีว่าไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวจะดูแลลูกในท้องให้ดีที่สุด
ทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝั่งก็ต่างบอกว่าสามีเราเป็นคนดี

ทีนี้มาดูบทสรุปทางคดีนิดนึงนะคะ
คือพบตรบินด่วนลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่านายกรัฐมนตรีกำชับให้สะสางคดีนี้
คือกำชับให้จับให้ครบทุกคน

กำชับว่าให้รวบอาวุธไอ้ปืนสงครงสงครามที่ไปยิงกันเนี่ย
โอ้โหต้องเก็บรวบมาได้ให้หมด

ชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวโดนลูกหลงบาดเจ็บหรือเปล่า
ตำรวจยืนยันว่าไม่มีชาวบ้านที่โดนลูกหลง
ไม่มีคนที่โดนลูกหลงจนได้รับบาดเจ็บที่เจ็บที่ตาย
ก็เป็นสองแก๊งนี้แหละค่ะ

ที่ผบตรลงพื้นที่ไปในวันนี้ด้วยค่ะ
นี่คือในโชคที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
มอบตัวกับตำรวจค่ะระหว่างที่ถูกควบคุมตัว
ชุดสืบสอบปากคำอย่างหนัก

เขาไม่ยอมปริปากพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

โชคที่ว่าคนกลางเขาบอกโชคจะไปเคลียร์กับเป็ด

แล้วเขาบอกว่าโชคนี่แหละคือคนยิง

ช่วงเย็นวันนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
บัญชาการตำรวจแห่งชาติบินตรงจากกรุงเทพ

พบตรไปสอบปากคำโชคเองเลย

ที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี
พบตรบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
สั่งให้จับผู้เกาะเหตุให้ได้ให้เร็วที่สุด

ให้ติดตามยึดอาวุธให้ครบถ้วนทุกกระบอก

ถูกต้องตามกฎหมายไหมมีปืนสงครามไหมเอาให้มันชัด
ผู้เสียชีวิตณตอนนี้นะคะตัวเลขคือสามรายนะคะ

คนเจ็บหลายรายทั้งเจ็บทั้งตาย
คือสองแก๊งนี้ไม่มีใครโดนลูกหลงค่ะ
ไม่มีชาวบ้านไม่รู้เรื่องโดนลูกหลงค่ะตำรวจบอก

เจ้าหน้าที่บอกว่าคนก่อเหตุมีกี่คนเนี่ย
เดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะว่าตอนนี้อยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจ
คน แต่มันมากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะ มากกว่านั้นเยอะเลยนะคะตอนนี้อยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจสิบสองคนแค่สิบสองคน ครับ มากกว่าแน่นอน
ใช้คำนี้ดีกว่า วันนี้ผบตรมากำชับเรื่องของการเข้าระงับเหตุค่ะ ครับ
ตรงนี้ สำคัญ ค่ะ คือคุณผู้ชม ส่งข้อความมา เยอะมาก ยี่สิบ สี่นะครับ อุ้ยยิงหือ
เท่าที่เราเล่าข่าวกันไปเท่าที่เห็นเหตุการณ์เขายิงกันอยู่ตั้งนาน
ยิงห้าทุ่มครึ่งไปจบเที่ยงคืน

ไม่มีการระงับเหตุระหว่างทางเหรอคะ?
ระหว่างทางที่เขายิงกันเจ้าหน้าที่ตำรวจคือทำอะไรอยู่บ้าง

อันนี้พบตรบอกว่าไอ้ที่วันนี้ไปคุยเนี่ยไปคุยเรื่องนี้แหละ

มันต้องบูรณาการร่วมกันสถานการณ์แบบนี้
ต้องไปถึงที่เกิดเหตุที่มันเร็ว
เดี๋ยวฟังผบตรก็แล้วกันค่ะ

ตอนนี้อยู่ในความควบคุมของเราประมาณ ห้าคน
ครับห้าคน รู้สึกจะเสียชีวิตเพิ่มไปอีก

ผู้เสียชีวิตเป็นแก๊ปไหมคะตามที่

เป็นพนักงานแก๊ปด้วยไหมคะหรือว่าเป็นกลุ่ม
กลุ่มเอาอย่างนี้ตอนนี้นะ

ก็เป็นอยู่ในส่วนร่วมเป็นคู่กรณีกัน
ไม่มีไม่มีประชาชนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าตามจำนวนเนี่ยมันยังไม่นิ่ง
เพราะเราเชื่อว่ามีมากกว่านี้ นะครับ
ตอนนี้ที่ที่พี่พอจะทราบชื่ออะไรก็รวมทั้งผู้ที่เสียชีวิต

อืมและจำนวนคนเจ็บก็ยังไม่นิ่งนะคะ
แน่ใจว่าตัวเลขเท่าไหร่กันแน่ ท่านผู้ชมส่งข้อความมาบอก ได้ยินทางฝั่งญาติพี่น้องทั้งสองกลุ่มที่เขาตายกันไปอะ น่าจะเรียกว่าสงครามคนดีดีไหม ค่ะ
ดีกันหมดเลยประมาณอย่างนั้นท่านคงประชดมานะฮะ
โอ้โหแต่เหตุการณ์มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยจริงนะคะ